ที่จังหวัดลบบุรีนะคะสับปะเหลอในวัดดังค่ะ
ใช้ไม้เท้านะคะตีเพื่อนรักย้ำว่าเป็นเพื่อนรักเลยนะคะ
เพราะผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายไม่สมประกอบนะคะ
แล้วชอบอุจจาระภายในห้องของเขาแล้วเขาบอกเขาเหม็นในห้อง
มันทนไม่ไหวจริงนะคะก็เลยใช้ไม้เท้าทุบไปที่หน้าหนึ่งครั้ง
ตอนแรกไม่คิดว่าเพื่อนจะตายลากเพื่อนกลับไปนอน
คิดว่าเพื่อนได้รับบาดเจ็บเฉยพอวันรุ่งขึ้น
อ้าวเพื่อนตายไปแล้วตกใจหนีไปแต่ว่าล่าสุดจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอสะโบดจังหวัดลบบุรีค่ะ
ตำรวจภูทรสะโปดไปตรวจสอบเหตุมีคนถูกทำร้ายร่างกาย
จนเสียชีวิตในสาลาภายในวัดนะคะ
ซึ่งในที่เกิดเหตุพบร่างของในด่วนขำสำรานอายุ สี่สิบเก้า ปีค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยศพนี้นอนตะแคงด้านซ้าย
มีห่มผ้าด้วยคล้ายกับคนนอนหลับไป
จากการตรวจสอบตามร่างกายเจอรอยแผลที่เบ้าตาที่หน้าก็มีรอยเขียวช้ำปูด
บวม มีเลือดไหลนองเต็มพื้นด้วยนะคะและพบร่องรอยมีการต่อสู้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดไว้สองประเด็น
ผู้ตายน่าจะถูกทำร้ายร่างกายก่อนจะนอนเสียชีวิต
หรือประเด็นที่สองถูกลากศพก็คือเสียชีวิตแล้ว
ขณะที่ตรวจสอบบริเวณโดยรอบที่เกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปเจอขวดสุราไปเจอกับแกล้ม
รวมถึงของใช้ส่วนตัวของในจรยอดขุนทศอายุสี่สิบเจ็ดปี
ในจอเป็นสับปะเหลอของวัดตกอยู่ในที่เกิดเหตุของเต็มไปหมดเลย
แต่ไม่พบเจ้าตัวนะคะตำรวจตามไป
ไปเจอตัวเอาตัวมาสอบสวนนะคะสอบเค้นอยู่พักหนึ่ง
นายจรสับปะเหลอคนนี้ให้การรับสารภาพค่ะ
บอกว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุทำร้ายร่างกายในด่วนจนเสียชีวิต
แล้วก็บอกว่าในด่วนจริงแล้วเป็นเพื่อนรักกันนะ
กินนอนอยู่ในวัดด้วยกันสองคน
ในด่วนเป็นคนสติไม่สมประกอบไม่มีครอบครัว
ส่วนตัวเองก็เป็นสับปะเหลอทำศพอยู่ในวัดแห่งนี้แหละ
จะพากันมาพักอาศัยบริเวณที่พักบันไดทางขึ้นสาลา
เป็นที่กินเป็นที่นอนเป็นที่พักผ่อน
เวลาได้เงินมาจะเอาไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มด้วยกันเป็นประจำเลย

แต่ก่อนเกิดเหตุ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาตีสี่
เขาก็คือจรและนายด่วนดื่มสุรากันตามปกติจนมีอาการมึนเมา
นายด่วนเกิดถ่ายอุจจาระใส่กางเกงในช่วงที่ดื่มเหล้าด้วยกัน

คว้าไม้ค้ำยันซึ่งเป็นไม้เท้าของในด่วนนี่แหละ
เป็นไม้ไผ่นะคะยาวประมาณหนึ่งเมตร
ฟาดเข้าที่ใบหน้าในด่วนหนึ่งครั้ง
เห็นในด่วนแน่นิ่งไปตอนแรกไม่คิดว่าจะตายนะคะ
ก็เลยลากร่างเอาไปนอนไว้ที่เดิมที่เคยนอนแล้วก็ห่มผ้าให้ด้วย

จนกระทั่งรุ่งเช้าพบว่าในด่วนเพื่อนรักเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ไปสอบถามเจ้าอาวาสของวัดนะคะชื่อว่าพระครูอุดมสราพิรักษ์
เจ้าอาวาสบอกว่าผู้ตายเป็นคนสติไม่สมประกอบค่ะ
อาศัยอยู่ในวัดเป็นประจำก็เห็นเป็นประจำอยู่แบบนี้แหละ
ปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่สูงสิงกับใครด้วย
แต่จะเห็นสนิทกับนายจรผู้เกาะเหตุเพราะอาศัยอยู่ด้วยกัน
ส่วนสาเหตุหลวงพ่อบอกว่าไม่รู้จริงว่ามีปัญหากันหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นสองคนดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำ
เห็นน่าจะมีปัญหาอะไรกันเลยนะคะ

ญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราวัดที่เกิดเหตุนั่นแหละ

ของผู้ตายก็โศกเศร้าและไม่ขอกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องของคดีเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ก่อนนำตัวในจรส่งฝากขังที่ศาลช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ